ต่อเรื่องราวสุดเหลือเชื่ออีกหนึ่งเรื่อง

คุณทำเสียงอีกแล้วทำเสียงผมตกใจตลอดเลย
มาฮึมข้างหูเนี่ย

สะดุ้งโหยงยายตายแล้วฟื้น

เขาตายไปแล้วเอาศพใส่โรงเย็น

สวดแล้วแล้วเอาโรงออกจากโรงเย็น

เหมือนไปกระซิบข้างหูเดี๋ยวชาติหน้า

กำลังสั่งเสียอยู่สักพักคุณยายลืมตา

ลูกหลานไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อว่า
จะลืมตาขึ้นมาตาฝาดหรือเปล่า

ผ้าห่มมาห่มหนาแบบนี้ให้ความอบอุ่นกับ
ร่างกายนะครับเพราะไปอยู่ในโรงเย็นตั้งสามวันเนี่ย นะฮะ

จากที่เศร้าโศกเสียใจกำลังจะเผาแล้วอะฮะ

ญาติพี่น้องรุมร้อมรอบร่างกายของ

หลังจากคุณยายเสียชีวิตของตีหนึ่งของ
วันที่ อาทิตย์ที่ผ่านมาญาติก็จัดงานศพนำร่างของคุณยายใส่โลงเสร็จปุ๊บก็ใส่ไปในโลงเย็นอยู่สามวันเมื่อวานเนี่ยกำหนดเผาครอบครัวก็เคลื่อนร่างของคุณยายไปที่วัดอัมพวันเนี่ยพิธีเคลื่อนร่างเรียบร้อยแต่ปาฏิหาริย์มันเกิดขึ้น
คุณผู้ชมตอนล้างหน้าศพคนสุดท้ายที่ล้างหน้าศพคุณยายก็คือ
นายถวินโสภาจรอายุเจ็ดสิบสามปีก็เป็นสามีคุณยาย
คุณตาเนี่ยสังเกตเห็นว่าเอ๊ะทำไมตอนล้างหน้าอยู่
ทำไมยายยังหายใจอยู่ล่ะแปลกใจมากเลยคือหน้าท้องมันพองขึ้นมา
คือมันยุบหนอพองหนอ เออเออคุณตาก็ตกใจมากรีบตะโกน
เรียกหลานมาดูมายกร่างยายออกจากโรงซิแล้วก็ดูซิ
ยังยังมีชีวิตอยู่ไหมแล้วก็มีการประถมพยาบาล
สุดท้ายยายไม่ตายฟื้นขึ้นมาหายใจขึ้นมาคุณผู้ชม
จังหวะที่กำลังเอาร่างของคุณยายกลับไปที่บ้านเนี่ยญาติ
ญาติเนี่ยทำพิธีเผาโรงศพเลยเอาโรงที่ที่จัดงานอยู่เผา
เอาสิ่งของเนี่ยเผาเลยชื่อว่าเป็นการแก้เคล็ดนะฮะ
ตาทวินเขาเล่าบอกว่าคุณยายเป็นโรคคอพ่อเป็นพิษ
ตั้งแต่อายุห้าสิบพอต้นเดือนที่ผ่านมาอาการยายสุด
ลูกก็นำไปหาคุณหมอจนกระทั่งสุดคุณหมอให้กลับบ้าน

ในช่วงของตีหนึ่งของวันอาทิตย์ที่ผ่านมา

เพราะว่า โอ้
โชคดีที่คุณตาไม่ไปฉีดยาแบบดูแลศพให้กับคุณยาย
คือคือต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าคือพออยู่ที่โรงพยาบาลใช่ไหม
บอกให้กลับมารักษาตัวที่บ้านเถอะเหมือนแบบเออให้มาเสียที่บ้านดีกว่า

คุณหมอให้ยามาเข็มนึงบอกว่าถ้ายายแกดูทรมานให้ฉีดยาเข็มนี้
แกจะได้จากไปอย่างสงบแต่คุณตาแกไม่ฉีดก็ให้คุณยายค่อยอ่อนแรงลง
แล้วก็หมดลมหายใจหมดสติไปเองแล้วก็คือที่บ้านมีโรงยงโรงเย็นเตรียมเอาไว้อยู่แล้วไง
ก็คือทำจัดแจงเองที่บ้านไม่ได้เอาไปที่โรงพยาบาล
หลายคนก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะแล้วเขาไม่ต้องฉีดฟอร์มาลีนใส่สำลงสำลีอะไรเหรอ
ไม่มีเพราะว่าทำเองที่บ้านเลยก็คืออุ้มคุณยายเข้าไปนอนในโรงแบบนั้นเลย
คือลูกของคุณตาก็เป็นคุณหมอด้วยไง
ใช่แต่สุดท้ายยังไม่ได้มีการวินิจฉัยว่าเขา
คือคุณหมอไม่ได้รีเช็คอีกทีว่าเขาเสียชีวิตจริงหรือเปล่า
แต่ก็คือหมดสติแล้วก็หยุดหายใจไป
คือต้องบอกว่าโชคดีจริงที่ไม่มีการแบบทำศพเหมือนขั้นตอนทั่วไปอะค่ะ
เออซึ่งคุณตาทวินแกบอกว่าเนี่ยถ้าภรรยารอดชีวิตนะจะทำบุญครั้งใหญ่เลย
ทีนี้ล่าสุดเมื่อวานเนี่ยเราโทรไปเช็คอาการของคุณยายตอนประมาณสักสอง

พินิษฐ์เนี่ยยังคงอยู่ที่บ้านยังนอนรักษาตัวอยู่นะคะ
มีการตอบสนองดีขึ้นตามลำดับแล้วก็ยังใส่สายออกซิเจนอยู่
แต่ว่าเขาบอกว่ามีการพ่นน้ำลายออกทางปากด้วย
แต่คุณยายแกยังไม่ได้สติ ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้พาไปหาหมอที่โรงพยาบาลแล้วหรือยัง

เพราะว่าอยู่ในโรงเย็นต้องสามวัน
เผื่อแกจะบอกเล่าได้ว่าแกไปไหนมาไหนมาหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะ